กล้องกดกล้องกดกล้อง
หลังจากแรกอาทิตย์ดำมริษัท
ถอยถอยถอยถอยถอยถอยถอยถอยถอยยาวเลย ขออนุญาตครับพี่ขออนุญาตครับขออนุญาต นะครับ
ร่วมเรือเชิญวันและประสงค์
มานี่นี่เหรอ พูดหน่อยไหม